นาฬิกาสิบห้านาทีคุณชมข่าวเช้าไทยรัฐกันอยู่นะครับ
เปิดภาพระทึกภายในรถปรับอากาศสาย หนึ่งสามสี่ นะครับ
ซึ่งวิ่งระหว่างบางบัวทองถึงหมอชิดสอง
คือเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับหมายเลขรถเขาหรอก

แต่เกี่ยวกับผู้โดยสารซึ่งเป็นวัยรุ่นที่ไปทะเลาะวิวาดกัน
บนรถปอ๑๓๔สายนี้

ครับคุณผู้ชมดูนะฮะกระเป๋ารถเมย์เขาก็มาเก็บเงิน
แต่ที่เราวงกลมแดงเดี๋ยวจะเห็นผู้ชายคนหนึ่ง

พยายามเหมือนชะโงกหน้ายื่นหน้ามาดูซิว่า
คนข้างหลังที่นั่งแถวหลังมันเป็นใครเดี๋ยวดูนะ

ผู้ชายคนนี้เขาเริ่มสังเกตคนแถวหลังดูนะ
แล้วก็เดินปรีเข้ามาเหมือนพูดคุยอะไรสักอย่าง
กับผู้โดยสารที่นั่งแถวหลังสุดนี้

จากนั้นก็เริ่มนะฮะชกต่อยกันแล้วครับ ค่ะ

รถเมย์มันก็รถปอมันก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วดูสิ
และมีผู้ชายอีกคนก็เริ่มมารุมชกต่อยคนนี้แล้วนะฮะ
เห็นผู้ชายที่ถอยหลังไปไหม
เขาเหมือนถือจะหยิบอะไรจากเอวของเขา

ยังครับคุณผู้ชมดูไปเรื่อยก่อน
อันนี้นี่คนเจ็บเขาเอามือกุมท้อง

คุณดูสิควักปืนออกมาแล้วยิงด้วยนะ

ท่ามกลางผู้โดยสารมากมายที่คนอื่นเขาก็กลัวลูกหลง

ไม่รู้จะเอาชีวิตรอดกันยังไงแล้ว

นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์
เพราะว่าภาพนี้ถูกเผยแพร่ลงในโลกโซเชียล
กลายเป็นคลิปที่มีผู้ชมชมแล้วเกือบสองแสนครั้ง
พากษ์วิจารณ์กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุบนรถคันนี้นะครับ
บอกว่าดูสิคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ผู้โดยสารคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง
เขาอาจจะได้รับลูกหลงถึงตายได้นะ
ได้แชร์คลิปนี้กันต่อพร้อมระบุข้อความว่า
เหตุผลหนึ่งที่คนไทยพยายามทำมาหากินสร้างฐานะ
ส่วนหนึ่งก็เพื่อหนีจากเหตุการณ์แบบนี้ไปให้พ้น
เพราะมันเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อน
คือหลายคนไม่กล้านั่งรถเมย์
กลัวจะเจอแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้

คือไม่เกี่ยวอะไรกับรถเมย์กับรถปอเขาหรอกเนอะ
ไม่เกี่ยวกับอะไรกับสายเขาหรอกนะ
แต่มันเกี่ยวกับผู้โดยสารที่ขึ้นมานะครับ

ก็เป็นคนที่นั่งแถวหลังเนี่ย
ที่ถูกเข้ามาบรุมแล้วก็ถูกแทงด้วยนะฮะ

แล้วก็ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ
อาวุธปืนเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์นะครับ

ก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในที่สุดนะฮะ
ไม่ได้มีรายงานต่อว่าเป็นใครอย่างไร

แล้วก็ผู้บาดเจ็บเป็นตายร้ายดีขนาดไหน

บอกว่าทั้งสองฝ่ายเป็นนักศึกษาต่างสถาบันกันหรือยังไง
โอ้โหแต่มาก่อเหตุบนรถที่เขามีผู้บริสุทธิ์อยู่หลายคนเลยนะฮะ

กลัวสิ ใครพอเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็อยู่ระยะประชิดด้วยค่ะคุณผู้ชม ใช่ฮะ